ศิลปินประดิษฐ์ลายไทยจากธรรมชาติรอบตัวเช่นดอกไม้ใบไม้และเปลวเทียน
นำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆเช่น ลายจากดอกบัว
ดอกบัวเป็นดอกไม้ชั้นสูงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสะอาด
เป็นต้นแบบหนึ่งของลายไทย มักเขียนเป็นรูปดอกบัวตูม
ก่อนที่จะพลิกแพลงให้เป็นบัวคว่ำบัวหงาย รวมทั้งดอกบัวชนิดต่างๆ
เช่นบัวหลวง บัวสัตบงกฎ และบัวสัตบุตร
ยังมีดอกไม้อื่นที่ศิลปินได้นำมาสร้างสรรค์เป็นลายไทยอีกด้วย
เช่น ดอกพุตาน ดอกจัน ดอกพิกุล ดอกบานเย็น และดอกพังพวย เป็นต้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน